แล้วก็มีแผนที่จะคืนกำไรให้กับสังคมด้วยการจัดกอล์ฟการกุศลค่ะ
สกอร์รวม สิบสาม อันเดอร์พาร์นะคะ ก็เอาชนะลีมินจีจากออสเตรเลียไป หนึ่ง สโตรก
คิดเป็นเงินไทยประมาณ หกสิบเจ็ด ล้านบาทด้วยกัน
ซึ่งล่าสุดนะคะ เอริยาในวัย ยี่สิบสอง ปีเตรียมที่จะคืนกำไรสู่สังคมด้วยการจัดกอล์ฟการกุศล
ซึ่งจะนำรายได้ไปช่วยเหลือเด็กที่ป่วยเป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว
ซึ่งรายละเอียดก็สามารถติดตามเพิ่มเติมก็จะมีการเปิดเผยให้ทราบต่อไปค่ะ